นาฬิกาห้าสิบหกนาทีคุณผู้ชมตั้งสติแล้วดูช่วงนี้ดี
เมื่อวานนี้โอ้โหฮือฮามาก
สังคมไทยนะคะด้านหลังของเราใครอะ น้องแพร่พอ
แพร่พลอย น้องแพร่พลอยสวย สวยสังหารแพรพลอยแข้งดุฟาดหนุ่มเมา ต้นเรื่อง สุด
เธอเป็นคนโพสต์เองเธอเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือลักษณะคือเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรอะคือเธอเนี่ยไปนั่งดื่มกินกับเพื่อนที่ร้านข้าวต้ม
แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้คนที่เธอไปฟาดแข้งใส่มาขอชนแก้ว
น้องไม่เล่นด้วยบอกจะกินข้าวแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
เอาน้ำหรือว่าเหล้าหรือว่าอะไรมาลาดหัวน้อง
เป็นคลิปใหม่ล่าสุดนอกจากคลิปที่น้องไปฟาดแข้งใส่ผู้ชายคนนั้นแล้ว
คลิปต้นเรื่องคุณผู้ชมอยากให้ดูค่ะ
คือคลิปที่สองเนี่ยเป็นคลิปที่น้องเนี่ยเอามาโพสต์เองส่วนคลิปนี้ทางร้านให้กับเรานะคะนี่ค่ะ
นี่ค่ะผู้ชายคนที่เอาแก้วน้ำไปราดหัวน้องเห็นไหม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

ผู้หญิงนี้รู้สึกแบบโกรธแทนบอกทุเรศมากเลยนะคะ
คือเขาไม่ชนแก้วกับคุณคุณโกรธคุณโมโห
แล้วคุณเดินกลับไปที่โต๊ะห้านาทีคุณเดินกลับมาอีกทีคือ
คุณเอาแก้วที่อยู่ในมือคุณเนี่ยที่มีน้ำไม่รู้น้ำอะไรเนี่ยนะคะ
มาราดใส่หัวน้องแบบนั้นน่ะน้องผิดอะไรอะ น้องผิดอะไรอะ
นี่หลายคนดูคลิปนี้แล้วก็บอกว่าเฮ้ย เล่นผิดคนแล้ว
แต่บางคนบอกว่าคือมันเป็นการหมินศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงมากเลยนะ
คุณทำแบบนี้นะคะทีนี้เราเจอแล้วนะคะเมื่อวานเนี่ยแพร่พลอย
แพร่พลอยเนี่ยคนในสังคมไทยได้รู้จักเลยนะคะ
น้องแพลพลอยแซ่เอี๊ยอายุ ยี่สิบสี่ ปี น้องมีอาชีพเป็นเทรนเนอร์
นักข่าวของเราพี่เคี่ยวนะคะลงพื้นที่ไปคุยกับแพร่พลอยด้วย
บอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นสักประมาณตีห้าของวันที่หกกุมภาพันธ์ก็คือ

ตอนก่อนหน้าที่จะมาเป็นคลิปในในร้านข้าวต้มเนี่ย
น้องไปนั่งดื่มกับเพื่อนมาก็ยอมรับแหละค่ะว่า

มากินข้าวต้มที่ย่านประชาสงเคราะห์
ปรากฏว่าตอนเดินเข้าร้านเห็นแล้วแหละว่า
คู่กรณีก็คือผู้ชายที่น้องฟาดแข้งไปเนี่ยนะคะ
พยายามแซวพยายามชวนคุยพยายามชวนชนแก้ว
แต่น้องไม่คุยด้วยแล้วน้องบอกว่าคุกคามด้วยคำพูดและสายตา
ตอนนั้นน้องบอกปัดไปก็คือไม่ชนจะกินข้าว
แล้วสุดท้ายเหตุการณ์ก็กลายเป็นไปตามคลิปเลยนะคะ
ผู้ชายคนนั้นนี่คุณผู้ชมหายไปห้านาทีเดินกลับมาอีกที
เอาแก้วมาราดหัวน้องค่ะ น้องวิ่งตามไปเลย
วิ่งตามไปและไปเตะไปถีบ
ตอนแรกเนี่ยไอ้คลิปคลิปที่สองที่เราดูเนี่ยนะ
เป็นคลิปที่ถ่ายจากกล้องมือถือเนี่ยน้องเป็นคนเอามาโพสต์เอง
ตอนแรกตั้งใจแค่อยากจะประจานพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
ว่าเฮ้ยการทำแบบนี้เป็นการคุกคามทางเพศนะ

ประจานเท่านั้นแต่สุดท้ายน้องไม่ยอมนะคะ
เพราะคนรอบข้างน้องบอกว่าต้องแจ้งความ
แล้วน้องก็ไปแจ้งความแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชม
พี่เบิร์ตเห็นลีลาท่าทางน้องเป็นมวยใช่ไหม
ตั้งแต่ดอกแรกแล้วที่เตะ
ที่วางแข้งแบบเตะแบบนักมวย

ชากอะโอ้โหรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นมวย
จริงด้วยจริงด้วยพอไปดูประวัติของน้องแพร่พลอยเนี่ยนะคะ
น้องมีอาชีพเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะก๊อฟ

แพร่พลอยมกรุงเทพทน
แพร่พลอยสิทธิ์ชาญสิง

เพราะอะไรเพราะน้องเนี่ยถนัดขวาแล้วก็เตะหนักด้วย

สถิติชกมาห้าสิบไฟล์ชนะสี่สิบจ้ะ

เพราะไฟล์เมื่อกี้ก็ชนะเหมือนกัน
ถูกต้องชนะใจคนดูทั้งประเทศนะคะ
ได้แชมป์มาแล้วหลายรายการทั้งในและต่างประเทศทานโทษนะคะ

ใช่ค่ะนี่นี่ดูจังหวะที่โอ้ยฟาดแข้งนะฮะ

คือคนที่ต้องฝึกซ้อมมาอย่างดีถึงจะทำแบบนี้ได้นะคะ
คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เป็นไปตามคลิปเนี่ยนะคะ
น้องแพลพลอยบอกว่าเดินทางไปที่สนห้วยขวางนะคะไปแจ้งความ
แล้วก็เมื่อวานนี้เขาเจอกันแล้วนะกับคู่กรณี
ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะถามพยายามที่จะคุยกับน้อง

สวยมาก ครับ สวยด้วยหุ่นก็ดี แล้วอยากให้น้องเนี่ยสาธิตวิธีป้องกันตัวเอง
ถ้าเกิดว่าถูกคุกคามแบบนี้อีกเจ้าตัวยอมไหม
ยอมสาธิตให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูนี่นี่ค่ะดูเลยก็ได้นะคะ

ปุ้ยถามว่าเสื้อเหลืองใครคือตอนแรกนักข่าวแบบนี้
นักข่าวบอกช่วยช่วยทำแบบเมื่อคืนให้ดูหน่อยได้ไหม

เดี๋ยวจะเอาตัวเองตัวเองเป็นแบบให้
น้องเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวพี่เจ็บเดี๋ยวเอานี่ดีกว่า

แล้วถ้าเกิดพี่โดนจังหวะถีบแบบนี้พี่จะอยู่ไหวไหมพี่เบิร์ต
โอ้ยผมไปตั้งแต่ตอนง้างแล้ว

เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับแพร่พลอยนะคะผิดคนแล้วนะคะ

เห็นไหมพี่เคี่ยวพี่เคี่ยวยืนดูอยู่พี่เคี่ยวแบบซีดปากเลย

คุณแพร่พลอยก็รับไหว้เหมือนกันนะคะ

จังหวะนี้อ่านี่ไหว้สวยนะจ๊ะ

ตอนที่เกิดเหตุแล้วคุณแพร่พลอยบอกเลยนะ
ไม่ต้องเอามานะกระเช้าเนี่ยไม่รับนะคะ
ตอนนี้โอเคแล้วแหละนะคะ
ใครอะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าแข้งละกันนามสมมุตินะคะ
นักข่าวก็ไปคุยเหมือนกันบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยอมรับว่าเมาไม่ได้สติ ความเมาเป็นเหตุสังเกตได้
นี่ค่ะนักข่าวพยายามที่จะเจาะไมค์ถามแบบนี้นะคะ
คุณแข้งบอกว่าหากย้อนเวลาไปได้ก็คงไม่ทำ
ขอโทษน้องน้องแพลพลอยอย่างจริงใจจากใจจริง
จากนี้ไปคือ
เขาบอกเขาเข็ดเลยนะ จะไม่ดื่มเหล้าอีกเลยนะคะเขาบอกแบบนี้นะ
หลังจากนี้ไปก็เอาต้นสังกัดเขาให้ออกแล้วนะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีใครรับในกรุงเทพก็จะกลับบ้านเกิดไปทำสวนทำไร่นะคะ
คุณแข้งบอกว่าโชคดีมากโชคดียังไง
โดนถีบเนี่ยนะโชคดีโชคดีมากตอนที่ผมโดนเนี่ยน้องเขาเมาด้วย
ก็เลยทำให้เบาแรงลง
ฟาดก็ไม่ฟาดแบบเต็มแข้งไงเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงคุณแท่งหน่อยค่ะ

ถ้ามีใครสักคนก่อเหตุเหมือนเราอยากจะบอกเขายังไงบ้างเผื่อแบบ

ก็ดูผมเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าอะไร
มันจะมีผลอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง
พูดไปร้อยมันก็ดูไม่ดีหรอก
แต่ไว้ว่าคุณจะพูดในธรรมนองไหนหรืออารมณ์ไหน
แบบนี้คือสุดท้ายเราก็ดูเป็นคนผิดอยู่ดี

ยอมรับแบบตรงว่าผิดนะคุณผิด
ก็นั่นแหละฮะ ค่ะ เออแต่ว่าคุณผู้ชมดูข่าวนี้ไว้โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะ
เวลาจะดื่มแล้วเมาจะไปชนแก้วกับสาว

ทีนี้เบื้องต้นค่ะตำรวจสนห้วยขวาง
ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งคู่นะคะโดนทั้งคู่ค่ะ
ฝั่งน้องแพร่พลอยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
ก็คือที่ไปเตะเขาถูกปรับห้าร้อยบาท
ส่วนนายแข้งเนี่ยนายแข้งเนี่ยนะคะถูกแจ้งข้อหาทะเลาวิวาส
และทำสิ่งสกปรกถูกปรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่ตำรวจไปแจ้งข้อหาแพร่พลอยเนี่ย

ทำไมผู้หญิงคนนึงเขาต่อสู้
เพื่อที่จะเขาต้องป้องกันตัวเองในการถูกผู้ชายทำแบบนั้น
ทำไมเขาต้องเป็นฝ่ายถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วย
มันแฟร์แล้วเหรอกับการที่ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาป้องกันตัวเอง
แล้วโดนแจ้งข้อหาถึงแม้จะปรับแค่ห้าร้อยก็ตามนะ

เธอต้องการจะปกป้องความเป็นผู้หญิงของตัวเอง

แต่ทำไมต้องโดนแจ้งข้อกล่าวหาอะไรนี้ด้วยอะไรอย่างนี้
นี่ชาวเน็ตถึงขั้นเปรียบเทียบว่าคุณลองโดนเอาน้ำราดหัวไหม

คือชาวเน็ตเขามองในมุมเรื่องของการป้องกันตัวเอง
ปกป้องตัวเองนะคะทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็ศักดิ์ศรีด้วยนะคะ
แต่ว่ากรณีของน้องแพลพลอยที่บอกว่าถูกปรับห้าร้อยบาท
นายแข้งบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นคนจ่ายค่าปรับให้นะคะคือจ่ายแทน
ล่าสุดค่ะแก้วเดียวเปลี่ยนชีวิตนะคะสำหรับนายแข้งคนนี้ซึ่งเป็นพนักงานของโรงแรมสวิตโฮเทล
สังกัด ออกประกาศยุติการจ้างงานเนื่องจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นไม่เหมาะสม
ทางโรงแรมไม่สนับสนุนการกระทำผิดรวมทั้งพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ทั้งในและนอกเวลาปฏิบัติงานของพนักงานทุกคน

แก้วเดียวเปลี่ยนชีวิตเลยอะนะคะนี่สติสตังค์ไม่อยู่แบบนี้เห็นไหม
ประโยคที่ว่าสติตะเลิศจะเกิดปัญหาเนี่ยมันใช่เลยนะคะพี่เบิร์ต
ใช่ฮะ ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้และคลิปก็ ว่อนโซเชียลเลยนะฮะ
ยังไงก็ถ้าเกิดดื่มสุราก็มีสตินิดนึงแล้วกัน